เริ่มคบกันเดือนเมษาค่ะ

ปีนี้แหละค่ะ ตอนนั้นเราไปเจอกันยังไง

แล้วก็เรื่องเราก็คือช่วยเหลือเขามาตลอด
เหมือนเขามีปัญหาเรื่องเงินเขาทะเลาะกันที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ช่วยเหลือเขามา แล้วเขาก็ประมาณว่าเหมือน ดีกับเขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นัดมาเจอก็ขอเป็นแฟนแล้วหลังจากนั้นก็คือ
คบหาดูใจกันมาค่ะก็เที่ยว นานไหมที่คบหมายถึงยังไงเอ่ย
ใช่ใช่ก็จีบกันขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแชทนะ
เขาเป็นคนยืนยันว่าเขาเป็นคนจีบหนูก่อนพอหนูเป็นแฟนเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเขาคบกันไปเที่ยวไปมาหาสู่เขาก็แบบมาที่บ้านมาหาน้องชายเรา
ไปเที่ยวกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็จากหลังจากนั้นก็คือ
ก็เป็นแฟนกันก็ก็มีอะไรกันตามนั้นก็คือก็เหตุผลที่จะต้อง
แต่งขึ้นมาเนี่ยก็คือมันอยู่ที่ว่าหนูเนี่ยท้องแล้วหนูก็บอกเขาไปว่าท้อง
คือตรวจกับเขาสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นานไหมไม่ไม่นานหรอกค่ะ
ก็คบกันเที่ยวหนูก็คือจะเป็นคนแบบเที่ยวแบบนี้อะไรอยู่แล้วประมาณเนี้ยค่ะ อืมค่ะ
ท้องปุ๊บเราก็บอกเขาเราตรวจสองรอบตรวจกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออก็ก็บอกเขาแล้วทีนี้เราเราเขารู้ว่าเราอะไม่ไม่เหมือนไม่เอาเขาละ
คือแบบว่าหนูคิดถึงอนาคตของหนูเพราะว่าตอนแรกที่คบกันเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำกระทั่งว่าอายุเขาอะ
สิบเก้าเขาบอกหนูว่ายี่สิบสามอะใช่ค่ะแล้วก็คือใน เฟซบุ๊กเนี่ยถ้าเข้าไปดูในเฟซ
มันก็คืออายุยังไม่ถึงยี่สิบนะมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมคะเราถึงเราถึงไม่รู้ว่าเขาอายุต่ำกว่ายี่สิบไงคะ
อ่า แล้วทีนี้พอเพิ่งจะมารู้อีกทีหนึ่ง
อาเขาก็บอกว่ามึงไปพาดท้อง
อายุสิบแปดเราก็บอกฮะอายุสิบแปดแล้วเที่ยวผับเข้าผับอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้เขาบอกว่าเขามีวิธีเยอะแยะอะไรประมาณนั้น
เราก็ถึงจะรู้โอ้โหแล้วทำไมโกหกเราเรื่องอายุ
แล้วคือผู้ชายคนนี้พอมารู้ตอนหลังว่าโอเคเขาว่าทะเลาะกันกับอาเขาจริง
แล้วเขาก็ไม่ทำงานเขาก็ไม่ทำงาน
แล้วก็มันมีอีกหลายเรื่องเรื่องส่วนตัวที่มันไม่ใช่เรื่องดีกับตัวเขา

หมายถึงว่า ท้องก็ประมาณสองเดือนประมาณนี้ค่ะ
คืออยู่กับเขาอยู่ด้วยกันก็เลยรู้อะไรประมาณนี้

เขาก็แบบว่าเขาก็แสดงความรับผิดชอบ
คือเขาน่ารักมากตอนท้องเขาก็เป็นคนมาบอกบ้านหนูเอง
แทนที่เราจะคือเราคิดไม่ออกคือใจเราคิดว่าแปดสิบจะทำแบบนั้น
ก็คือไม่ไหวอะไรอย่างนี้จะทำงานเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงลูกแล้วต้องมาเลี้ยงผู้ชายด้วยเหรอเพราะรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ทำงาน
อ่าประมาณนั้นแล้วก็เขาก็เลยโทรมาบอกอ่าไอ้น้าหนูที่บ้านว่าเนี่ย
นาวอะท้องอย่าให้มันเอาออกนะนี่ลูกผมผมจะรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวให้ที่บ้านเข้ามาคุย เขาโทรมาเองเขาโทรเป็นเสียงเขาเลยค่ะ
โทรมาคุยเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเราเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยน้า
ก็เลยบอกว่ารู้นะว่าตอนนี้เป็นอะไรอยู่แล้วก็บอกว่าอะไรอะ
บอกไอ้คินมันโทรมาบอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะ
อะไรแบบนี้รอเขาเข้ามาคุยเพราะว่ามันแสดงความรับผิดชอบ
นาว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะพอเขาพูดแบบนี้เราก็โอเค
เราก็เฉยเราก็ไม่ทำเรื่องแบบนั้นอ่าแล้วทีนี้เขานัดเข้ามา
ประมาณสองอาทิตย์เขาก็ยังไม่เข้ามาน้าหนูก็เลยโทรตามอ้าว
ไหนมึงบอกว่ามึงจะรับผิดชอบไม่เห็นเขามาเลยวะอะไรประมาณเนี้ย
เราก็ กังวลค่ะกังวลเหมือนกันว่าเด็กอะมันก็พูดมันจะรับผิดชอบ
ทำไมทำไมยังไม่เห็นมาเราก็ถามพากินตลอด
ตกลงบอกพ่อกับแม่หรือยังอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกบอกแล้ว
รอพ่อกับแม่เขาคือพ่อกับแม่เขาเลิกกันแล้วคือไม่คุยกัน
ไม่คุยกันแบบแบบไม่ไม่เอากันอะไม่พูดไม่ไม่ยังไงอะ
ขาดหักขาดเลยเพราะว่าพ่อเขาก็มีครอบครัวใหม่
เขาก็มีครอบครัวใหม่ลักษณะประมาณแบบนี้แล้วเหมือนกับว่า
ถ้าจะเข้าไปก็ต้องเข้าไปทั้งพ่อและแม่มันนัดกันยากเพราะเขาไม่คุยกัน
เพราะเขาจะหันหน้ามาคุยกันว่าจะเอายังไงประมาณนี้แล้วบอกมันนานไปไหม
ไม่คือคือเราอะเป็นคนตามพ่อพาคินคือเราไปหาพาคินที่บ้าน
เพื่อที่จะไปหาพระคินแล้วพอผมไม่เจอแล้วก็เจอแต่พ่อเขา
แล้วคือเราต้องการคำตอบว่าจะเข้าไปขอกับเราเมื่อไหร่
ตามที่ลูกบอกไว้แล้วก็เจอพ่อแล้วก็ถามพ่อว่าตกลงพ่อจะไปขอหนูเมื่อไหร่
เขาบอกขออะไรคืออะไรหนูก็บอกอ้าวพาคินไม่ได้บอกเราว่าหนูท้อง
เขาบอกไม่ได้บอกพ่อไม่รู้เรื่องเลยปรากฏว่าคือสรุปอะ
คินไม่ได้คุยอะไรกันที่บ้านเลยว่าทำหนูท้องจนระยะเวลาเลยมาสองอาทิตย์
บอกทำอย่างนี้มันไม่ได้นะคินไหนบอกว่าบอกแล้วเขาก็เงียบ
เขาบอกเขาเงียบเขาบอกว่าคือคนท้องท้องก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันอะ
จะมาอะไรอะไรประมาณนี้เราก็บอกเขาไปเออเขาก็ตกลงว่าเดี๋ยวเขาขอ
พ่อเขาบอกขอคุยกับแม่ของพาคินก่อนแล้วเขาไปคุยที่บ้าน
แล้ววันนี้คนมาคุยที่บ้านก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ยเขาโทรหาหนู
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเงินก็ยังไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้
เออแล้วพ่อเขาจะเรียกเท่าไรหนูก็บอกว่าหนูไม่ทราบหรอก
ว่าพ่อหนูจะเรียกเท่าไหร่แต่ก็คือถ้าไม่ไหวหรืออะไรก็คุยกัน
มันคุยกันได้อยู่แล้วคนใหญ่อะมันก็คุย ใช่ใช่
ใช่ไม่ได้ยื่นข้อเสนอตัวเองค่ะ
อยู่ค่ะอยู่แต่เขาแค่อารมณ์ประมาณว่าเขาจะถามหนูว่าแบบมันจะมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
บอกก็ลองคุยกันว่าไหวอะไรยังไงแล้วก็คือพ่อเขาเขาเรียกยังไงก็คือตกลงกันตามนั้น
แล้วก็ก็คือเดี๋ยวมีอะไรเราเข้ามาคุยกันอีกทีนึงเราก็พูดอย่างนี้
เขาบอกว่าหนูเป็นคนพูดแต่หนูไม่ได้พูด
พี่สินสอดมันสองแสนสี่บาท คือจะมาเอาอะไรจากหนูบ้านหนูก็เป็นเจ้าภาพจัดงานหนูก็พูดอย่างนี้
หนูก็บอกเขาเขาบอกว่าหนูพูด แต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้พูดว่าจะเป็นคนออกค่าสินสอด
หนูไม่ได้พูดแน่นอนค่ะหนูบอกว่าให้เข้ามาคุยกันก่อนเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อหนูจะเรียกเท่าไหร่
หนูพูดไปเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่จบจบที่สองแสน สี่บาท อ่า สุดท้ายจบที่สองแสนสี่บาท แล้ว ใครจะเป็นคนออกทั้งหมด

ลูกเขาอยู่เราก็พูดไปเป็นแบบนี้

แล้วเขาก็ยังคบกันอยู่โพสต์รูปคบกันอยู่อะไร

รู้ว่านอกรู้ว่าเขาโพสต์รูปคู่กันเนี่ยเราถึงทักไปหาคนนี้
เราเห็นตัวคือเหมือนปากินก็ประกาศแล้วว่าไม่ไม่เอาเราอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็คือก็คือประกาศว่าเขารักกันผู้หญิงก็บอกว่าเขาเอาอยู่อยู่แล้วผู้ชายคนนี้อะไรประมาณเนี้ย
ถ้าไปดูเนี่ยข้อความมันจะมีที่แบบว่าหลายๆคนแคปมาอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือ ไม่ใช่แฟนเก่ามั่นใจแน่นอน เพราะว่าเขาเพิ่งคบกันค่ะ เชื่อมากเลย
เขาอาจจะรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ไม่ได้มีสัมพันธ์แน่นอนเชื่อว่าไม่ได้มีสัมพันธ์
อยู่เขาตอบเขาไม่ตอบจนจนวันที่ว่าเราไม่ไหวแล้วเพราะเขาโพสต์รูปคู่กัน
คือเราก็เลยทักไปบอกเขาว่าพี่พี่มีครอบครัวแล้วพี่น่าจะเห็นใจหนูมั้งนะว่าหนูอะท้อง
เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูขอแจ้งความนะคือพี่รู้ทุกอย่างเลยอะแต่พี่พยายามยืนยันว่าพี่จะเอาผู้ชายคนเนี้ย
พี่ไม่เลิกอะพี่ไม่สงสารลูกผู้หญิงด้วยกันเลยพี่มาโรงพักนะ
อันนี้หนูพูดตามแชทเลยนะแล้วเดี๋ยวหนูจะมีแชทในการอ้างอิง
พี่มาโรงพักได้ไหมพี่มาเซ็นรับทราบเลยว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้จะมาแต่งหนู
แล้วถ้าเขาไม่มาแต่งแล้วเขาไปอยู่กับพี่พี่จะยอมรับผิดไหมว่าพี่เป็นชู้กัน
หนูก็พูดแบบนี้เลยนะเขาตอบแชทหนูกลับมาว่าเขาไม่ว่าง
ถ้าอยากจะมีอะไรให้เขาเซ็นให้มาส่งส่งส่งไอตัว เอกสารอะมาไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวเขาว่างแล้วเขากลับมาเซ็นเองแล้วหนูตอบเขาไปกลับไปคำนึง
ถึงขั้นตำรวจต้องออกมาให้พี่เซ็นที่บ้านหนูตอบกลับไปแบบนี้เลย
เขาตอบว่าแล้วหนูบอกว่าพี่จะมาสถานีตำรวจกี่โมงนัดเจอกันเลย
เขาบอกเขาไม่มาเขาจะเลิกกับภาคินแล้วไปคุยกันเอง
อ่าแล้วแล้วเขาก็บอกหนูเขาก็ทักแชทมาบอกหนูว่า
เนี่ยคุยกับแฟนเก่าพี่ใช่ไหมว่าว่าเราอะว่าพี่ไปแย่งพาคินมาประมาณนี้
คือหนูดันไปรู้จักกับแฟนเก่าเขาที่มีลูกด้วยกันที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันอะ
อ่าหนูไปรู้จักกับพี่คนนั้นอะไรเงี้ยพี่คนนี้ก็บอกว่าพี่ไม่ยุ่งหรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ไม่ยุ่งนะถ้าหนูจะทำอะไรเพราะว่าเขาเอาเมียเขา
อยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้
ก็เขาเขามาไงคะเขาก็มาใช่เขาก็มาแล้วเขาไม่มีท่าทางหรือว่าไม่เอาหรืออะไรเขาก็คือเขามา
ก็คือถ่ายรูปกันพอถ่ายเสร็จอะมันมีหนูพาพี่ๆทีมงานที่ว่าถ่ายพรีเวดดิ้งไปทานข้าว
เราก็เลยชวนเขาว่าเราก็ยังพูดคุยว่าไปเปล่าเพราะว่าเขาติดงานบวชเขาขอตัวก่อน
แล้วพอหนูไปทานข้าวเขาก็ทักแชทมา วันนั้นวันที่เจ็ดแชทก็จะเป็นแชทของวันที่เจ็ด
ซึ่งหนูก็มีหลักฐานว่าเขาขอโทษหนูเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยขอเวลาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ทุกอย่าง
เราก็แต่งงานกันเหมือนเดิมปกติอ่าอันนี้แชทของวันที่เจ็ดก็ส่วนวันที่เจ็ดนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่ติดไม่ไม่เขาไม่ได้หายไปเลยเขายังคงทักมาว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ยังมียังมีมาเรื่อยไม่ได้หายไปเลยแต่แค่ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกัน
ผู้หญิงผู้หญิงพิมพ์มาว่าไอการที่ว่าคุยกับแฟนเก่าพี่อะให้เขารับรู้เรื่องของพี่อะ
แฟนเก่าพี่เขาไม่ทำพี่หรอกเขานี่แหละจะไปทำไอ้คิมพูดอย่างเงี้ยอืมประมาณว่าแฟนเก่าเขาไม่เข้าข้างหรอก
เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไปทำไอ้คิมมีหลักฐานเป็นแชทนะคะว่าใครไปทำไอ้คิม
แล้วบอกว่าทำตัวแบบนี้ระวังจะเป็นไม้ขันมาก
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอะไม่ได้ใส่เออเขาว่าใส่ถุงยาง ซึ่งหนูยอมรับตรงนี้เลยจะยังไงก็ได้ยืนยันตรงนี้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงยางทำให้หนูนะ

ครั้งที่มีเขาไม่เคยใส่ถุงยางเลย เขาไม่เคยใส่เลย
ถ้าถามพูดถึงเรื่องลูกอยากให้เขามารับผิดชอบไหมหนูยืนยันว่าหนูสามารถเลี้ยงลูกคนนี้ได้เอง
แล้วพ่อกับแม่หนูก็สามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องไปกวนเงินหรือว่าอะไรจากเขาเลยสักบาทคือเขาจะไม่รับไม่เป็นไร
แต่สิ่งที่หนูเรียกร้องในวันนี้คือ ความรู้สึกหนูเหมือนโดนหลอกให้จัดงาน เพื่อให้พาคินกับแฟนเขาไม่ว่าจะหยามจะสมน้ำหน้าจะจะอะไรก็แล้วแต่หนูไม่สนใจในส่วนของคนใหญ่
คือคนใหญ่รับปากกับคนใหญ่บ้านหนูไว้แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเขาก็เสียคนใหญ่แล้ว และในความรู้สึกส่วนตัวของหนูคือคินจะไม่แต่งอย่าอะไรคุณควรบอก
ที่จะหยามเรากระทั่งในวันแต่งงาน
นี่คืออะไรหนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องหัวเราะหนู
แล้วซึ่งหนูอะแล้วจุดมุ่งหมายก็คืองานพัง
เพราะงานนี้บอกแล้วว่าทำเพื่อพ่อกับแม่

หนูทำดีที่สุดแล้วหนูเข้มแข็งที่สุดแล้วค่ะ